เราก็จะได้เห็นเศรษฐีหน้าใหม่หลายคน

ไม่รู้พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งมีเลขในดวงใจกัน

เมื่อกี้แอบชะโงกดูเห็นจดเอาไว้เต็มกระดาษ

ต้องมาตามบรรดาเซียนตัวเลขทั้งหลาย
ติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ

นี่แปดมาตัวใหญ่แบบนี้คุณผู้ชมดูได้เลยครับ

ต่อกันที่เจ๊นุกบารมีมหาเห็งครับ
เจ๊นุกเนี่ยก็ปล่อยเลขแนวทางรัฐบาลไทยมาแล้วครับ
ให้เลขชุดสามตัวถึงห้าชุดด้วยกัน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นศูนย์ซะเยอะนะ
แล้วก็เก้า หกมีบ้างประปรายครับ

ริมสะพานข้ามแม่น้ำแควร์ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
พ่อน้ำสองเนี่ยบอกว่างวดหนึ่งกรกฎาคมนี่มาซื้อไกลถึงจังหวัดกาญจนบุรีเลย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
พ่อน้ำสองหรือว่าพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยถือลอตเตอรี่คลี่เป็นพัดให้ดูแบบนี้
แต่พี่เขาบอกว่าซื้อไว้แล้วทุกเลขแต่ไม่อยากโชว์อ่า อืม

ปิดท้ายที่แม่อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ครับ

เพราะว่าเห็นพี่อ๋อม admit โรงพยาบาลเดียวกันกับลูกสาวน้ำแข็ง แล้วก็เลยโทร อ๋อ
ไปถามคือพี่อ๋อมมาคงทำงานเยอะ คือเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเหมือนกับบ้านหมุนอะ admit คืนเดียวค่ะ เข้าวันศุกร์แล้ววันเสาร์ออกเลย อ๋อเออไม่แน่ใจ
พี่อ๋อมเขาชอบเดินไปดูสายไฟด้วยเนาะ อาจจะอากาศ ใช่
ช่วงนี้ แล้วคิดดูสิตอนที่พี่อ๋อมแบบหมดสติไปนะ
ยังพูดกับสามีว่าสายไฟอันนั้นน่ะจัดการ
หรือยังคือเหมือนกับว่าใช่ คือในใจ

สลากพลัสด้วยนะ เออเมื่อเพจกองสลากพลัสเอาไปแชร์ก็คนมาถาม ใช่ค่ะ
สามหนึ่งหนึ่ง ข่าวนี้ไม่โปรยยาว ดูออนไลน์เปิดโทรศัพท์ให้เสียงดังขึ้นนะ
ค่ะ ดูทีวีเอารีโมทมากดกดนะกด เสียงเพิ่มขึ้นนะ ฟังดูครับ อา
เลขออกตัวใด มีแต่สิบอกสิบอกแม่ตัวใด
ตัวได้ก่อนบอกเร็วๆสิซื้อหัวอาหารให้ฮะ เออ
แต่ทำไมเขาได้ยินเป็นเลขนั้นน่ะ เอาแต่มันก็เหมือนจริง
เอาจริงเหรอเออทำไมพี่ฟังแล้วมันไม่ใช่เลขเลย
ผมฟังเป็นคำด่านะฮะฟังเป็นพ่อพ่ออึงอะไรสักอย่าง
งั้นอันนี้มันขึ้นอยู่กับจินตนาการในหัวคิดไปทางไหน ครับครับ

นี่ชื่อชื่อเฟสนะชื่อเฟสนี่นี่ชื่อเฟส
นะครับโพสต์คลิปวิดีโอนะครับ
พร้อมระบุข้อความว่าฟังเอานะหูใครดีฟังเอาดวงใครดวงมัน
ซึ่งนกที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเป็นนกกิ้งโครงคอดำครับ
ได้ยินเสียงผู้หญิงคุยกับนกใช่ไหมเป็นภาษาอีสานว่าออกเลขใดออกเลขใดน่ะนะ
จากนั้นก็ได้ยินเสียงนกตอบ

จากนั้นก็มีเสียงผู้ชายถามซ้ำอีกหลายครั้ง
นกเขาก็บอกเลขตัวเดิมเขาว่างั้นนะ
ล่าสุดทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของคลิปทราบว่าคลิปนี้ถ่ายไว้เนี่ยนั่น
แล้วไปถ่ายที่บ้านเลขที่เท่าไหร่รู้ไหม

เออหมู่สิบสามบ้านวังโดนอำเภอเมืองหงษ์
อำเภอจตุรักษ์ขออภัยฮะตำบลเมืองหงส์อำเภอ จตุรพักษ์ พิมาน ร้อยเอ็ดมีแต่สิบอกสิบอกแม่ตัวใด
ขณะที่เจ้าของคลิปเนี่ยนั่งเล่นอยู่ก็มีนกตัวนี้

มันบินมามาเสร็จปั๊บก็เลยถามมัน
เออ จากนั้นพี่สาวก็ลองคุยกับนกตัวได้เกาะ
ถามแบบ เล่น ว่าออกเลขเลขไหนเลขไหนปรากฏว่าโอ้ย สิบอกแล้วล่ะบอกมาก็ได้

หรือว่า ท่านได้ยินแปลกไปจากนี้ก็สุดแท้แต่ท่านครับ ครับ

ดูกู้ภัยกันหน่อยค่ะปกติกู้ภัยไปจับอะไร
ดูเห็นไหมคะว่านี่คือตัวอะไรมันอาจจะมืดมากนะ

ไม่ใช่หนูชะมด
แล้วชะมดไม่รู้ว่ามันจะอาบน้ำเหรอฮะ
บ้านไหนล่ะเนี่ยที่ชะมดมันเข้าไปอยู่

ทีนี้ก็เลยเอาชะมดใส่กระสอบเดี๋ยวจะ
เขาบอกว่าต้องเอาไปลงบันทึกประจำวันด้วยเหรอ?
เนี่ยเอาไปลงอ๋อต้องเอาไปลงเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
เพราะว่าชะมดมันถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
อันนี้ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
ทีนี้พอไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักเสร็จปั๊บ
เขาก็จะเอาไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
เพื่อไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
เราไปคุยกับคุณป้าเจ้าของบ้าน
คุณป้ามณัฐอายุห้าสิบสามปีนะ
แล้วไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นด้วย

คือเขาบอกว่าเจ้าชะมดตัวนี้คงจะมาให้โชคแหละ

ก็คงจะเอาจัดไปทั้งบ้านเลขที่
จัดไปทั้งอายุของคุณป้า
ไปเสี่ยงโชคกันในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้

ในสวนมังคุดเลขที่สองทับห้าหมู่สาม ตำบลกับอำเภอไม่เป็นไรแล้วกัน
ช่างมันงูจงอางตัวเบอร์เรอร์สองตัวครับ
ยาวประมาณสามเมตรกำลังเกี้ยวกันหรือว่าผสมพันธุ์กันอยู่นั่นเอง
ค่ะ ก็พันกันเป็นเกลียวชูคอพันกันไปมาแบบนี้
เจ้าของสวนชื่อพี่เล็กเด็ดกล้าครับบอกว่าเธอเนี่ยกำลังเดินดูผลไม้ในสวน
ก็ได้ยินเสียงแปลกมาจากโพรงย่าข้างต้นลองกล่องครับ
เดินไปดูเดินไปดูนั่นแหละชี้ให้ดูแล้วฮะ
เห็นเลยหยิบมือถือมาถ่ายวีดีโอไว้เพราะพี่เล็กบอก
แบบนี้ไม่ได้เจอง่ายนะมากันแบบนี้สองตัวแล้วเกี้ยวกันด้วย
ต้องให้โชคแน่ๆจากนั้นก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดครับ
มาจับงูไปแต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่เนี่ยอ้าวงูมันไม่รอครับ
เกี่ยวกันเสร็จหนีหายไปเลยเลื้อยหนีเข้าป่าไปเลยครับ
งานนี้ไม่พลาดเจ้าของสวนเขาล่ะแล้วก็ชาวบ้านที่รู้ข่าวเข้า
พากันมาอะไหนงูไม่ดูงูไม่เจอละงูไปละพี่เล็ก
ดูคลิปพี่หน่อยพี่ถ่ายไว้นี่ ขอดูเลยครับแล้วก็เอา ไปตีเลขกัน เนี่ย ค่ะ
เออคุณผู้ชมตีได้เป็นเลขอะไรบอกกันหน่อยนะครับ เออ งูสองตัว
แล้วยังไงต่อ บ้านเลขที่สองทับห้านะหมู่สาม แล้วยังไงช่วงนี้
เป็นฤดูเหรอเพราะว่าของผมก็มีงูพลอดรักกันเหมือนกันนะฮะ
เกี้ยวกันเหมือนกันนี่ฮะเกยกันอยู่นี่งูเขียวพระอินทร์ครับ
คุณผู้ชมครับ อ่าสองตัวเกยกันอยู่เนี่ยนะครับ แล้วมาอยู่ตรงไหนไม่อยู่ อันนี้สองตัวใช่ไหม
ไปอยู่หน้ารูปปั้นพญานาคห้าเสียน เลือกที่ได้ดีด้วย
ครับที่หน้าตำหนักเสด็จปู่วิริยเมฆนะครับในวัดเขาอังคาร
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ ขอไปฮะ
คือชาวบ้านที่ไปดูเนี่ยนะเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นแล้วขนลุก
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเห็นงูมันพลอดรักตรงเนี้ยใช่
วันมาแล้ว สองวันมาแล้ว โอ้ แล้วไม่ไปไหนด้วยนะ
คือสองวันเนี่ยพลอดลักติดต่อกันแบบนี้ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าโอ้โห
นี่คือมาให้โชคแน่เลยแต่ที่มันฮือฮากว่าเดิม
คืออะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันมีงูเขียวพระอินทร์อีกสองตัวค่ะ
เลื้อยอยู่ตรงหน้าตรงหน้าตรงหน้าบันของตำหนักก็เลื้อยไปพลอดรักกันด้วย
ชาวบ้านเขาเลยบอกเฮ้ยนี่คือไม่ธรรมดาแล้วนะนี่นี่อันนี้เห็นไหม
นี่คือคนละคนละตัวกันใช่คนละคู่ คนละคู่ใช่ไหม
พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะทางด้านช่างที่เขามาบูรณะปรับปรุง
ตำหนักตรงนี้เนี่ยเขาบอกเลยเขาบอกว่าเคยเห็นงูเขียวพระอินทร์บ่อย
เห็นตั้งแต่ตอนแรกที่ผมมาทำงานผมมาปรับปรุงปรับปรุงตำหนักตรงนี้
ผมก็เห็นแล้วเนี่ยถามว่าพี่พี่ทำงานมานานยังมาปรับปรุงตำหนักตรงนี้
โอ้ทำงานมาสองเดือนแล้วแล้วเป็นไงบ้างอะพี่ ครับ
หัวเราะแบบนี้เพราะอะไรพี่ก็ถูกรางวัลมาหลายงวดแล้ว
เห็นไหมล่ะว่าไปนะคุณผู้ชมนี่มีอะไรบ้างนะมีงูจงอางไปแล้วใช่ไหม
เขียวพระอินทร์ไว้แล้วใช่ไหมมีอีกค่ะ
คราวนี้จัดให้เป็นเหลือมค่ะ เหลือม สองเลย โอ้โฮ ตัวใหญ่สิ
สองตัวเหรอสองจังหวัดค่ะคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ
พาไปดูที่สระบุรีก่อนค่ะงูเหลือมที่ว่าเนี่ยนะคะ
ที่สระบุรีนี่โอ้โห ใช่ค่ะ โอ้นี่จับมาได้แล้ว
เห็นไหมเห็นไหม กินอะไรเข้าไปอะ
มีอะไรป่องอยู่เลื้อยเข้าไปในเล้าเป็ดค่ะ
นี่แหละซึ่งไปเขมือบเป็ดแล้วในนั้นไอ้ที่ป่องไม่ใช่เป็ดตัวเดียว
เป็ดคู่ซะด้วยค่ะสองตัวเลยแล้วก็พุงกางอยู่ในเล้าเป็ดอะนะ ครับ
ไปไหนไม่ได้โอ้โหเสร็จเลยทีนี้จับได้ง่ายเลยค่ะ
กู้ภัยร่วมกับตันยูก็มาจับ เอาบ่วงเนี่ยคล้องออกมาจากล้าวเป็ด
วัดดูนะตัวมันยาวยาวคุณผู้ชมสี่เมตรค่ะ น้ำหนักเนี่ยโอ้ยคงมากกว่าสามสิบ โลนี่แหละ นั่นน่ะสิคือจับใส่ถุงปุ๋ยนี่คือถุงปุ๋ยแน่นเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวก็ไอ้ถุงปุ๋ยนี่จะพอไหมเนี่ย
ลืมบอกบ้านเลขที่บ้านเลขที่ที่มีเล้าเป็ดเนี่ยบ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดทับสองค่ะ
อยู่ที่บ้านหมอนะคะที่สระบุรีนั่นเองนี่จังหวัดแรกมาแล้วใช่ไหม
น้ำแข็งบอกว่ามีสอง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้ำแข็งแล้วเป็ดตัวที่โดนกลืนเข้าไปยาวเท่าไหร่มันบอกไหมโอ้ย
ไม่มีนะ ไม่รู้น้ำหนักเป็ดเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าเป็ดมีสองขามีสองปีกมีตาสองข้างดอมเอาอะไรอีก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่นี่นี่อันนี้ให้ดู
ไปตัวหนึ่งแมวแพงซะด้วยคุณผู้ชมพุงกางอยู่ในบ้านนี่แหละ
ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะเขาได้ยินเสียงพัดลมล้มแล้วพอออกมาเจอปุ๊บเอ้าเจ้าเหลือม กินแมวเปอร์เซียตัวผู้อายุเจ็ดเดือนไปแล้ว อืม
กินของแพงด้วยเฮ้ย ใช่แล้วอีกสามตัวเนี่ยนะหมายถึงแมวนะคุณผู้ชมไม่ได้หมายถึงงู
อีกแมวอีกสามตัวอุ้ยดูจังหวะนี้สิคุณผู้ชม คือแมวอีกสามตัวก็วิ่งหนีกระเจิงไปเลยอะค่ะ
แล้วงูมันเข้าไปในบ้านแมวบ้านแมวที่เขาต่อเติมอยู่ติดกับบ้านคนนี่แหละ
ทีนี้พี่รัฐาตะเพียนทองกู้ภัยสาวเนี่ยต้องมาจับงูนี้อื ม โอ้โห มันจะรัดพี่เขานะเนี่ย
ใช่ก็กลัวอยู่ไงแต่พี่เขาเชี่ยวชาญมากสุดท้ายเนี่ยลากตัวออกมานอกบ้านแมวได้สำเร็จ
แล้วดูสิโอ้โหนี่ค่ะที่เขมือบไปมันเป็นตัวผู้นะที่รัฐาจับให้ดูเดือยเดือยงูอะ
ใช่เป็นเครื่องรางเมตตามหา เสน่ห์ไงเ สร็จแล้ว พอดู ถ่ายนี่แหละ เดี๋ยวมีสองข้างอ๋อนี่นี่นี่นี่นี่ อ๋อ
เออพอเอาให้ดูนักข่าวถ่ายนักข่าวขนลุกขนลุกขนพองนะแล้วที่มันอ้วนอยู่เนี่ยแมวเปอร์เซียนะ
ใหญ่ๆกี่ชุดนี่กองสลากพลัสเอามาโชว์ให้ดูชุดนี้ใหญ่ถึงขนาดว่าคุณน็อตน่ะ คุณน็อต ซี อี โอ
ของแพลตฟอร์ม ซึ่งจะสุ่มจับจับสลากแจกกันช่วงหกโมงเย็น โอ้
วันนี้ครับรอลุ้นกันได้นะฮะ ถ้าสลากชุดนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
รวมแล้ว สามสิบเอ็ด ใบจะได้เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านบาทครับ